เป็นคดีที่นักศึกษา

รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมองว่า
สำหรับคดีนี้นะคะเป็นคดีที่ไม่มีความสลับซับซ้อน

และผู้ต้องหาก็ได้เดินทางเข้ามามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว

ด้านทนายสงการนะคะนำหลักฐานสำคัญมอบให้กับตำรวจเพิ่มเติมด้วยนะคะ
โดยเชื่อว่าจะเอาผิดได้แน่นอนค่ะ

ตำรวจนะคะก็คือพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลรอง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีคำสั่ง
คำสั่งสำคัญเลยก็คือโอนคดีนี้ให้กองบังคับการปราบปราม

คดีนี้ไม่มีความสลับซับซ้อนอะไร
แล้วก็มีพยานหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ
ว่าใครเป็นคนลงมือก่อเหตุ
ซึ่งสารออกหมายจับผู้ต้องหาที่ร่วมกระทำผิดไปแล้ว สิบหก คน
อยู่ระหว่างการพิจารณาออกหมายเรียกผู้ที่ถูกซัดทอดอีกสองคน
ส่วนกรณีการปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาทั้งสิบหกคนนี้นะคะ

ท่านมีความเห็นว่าเป็นดุลพินิษฐ์ของพนักงานสอบสวน

เนื่องจากผู้ต้องหาได้เดินทางมาพบด้วยตัวเองเลยนะคะ
ทั้งที่ยังไม่มีหมายเรียกออกมาแต่อย่างใด
ซึ่งตามประมวลวิธีพิจารณาความอาญาพนักงานสอบสวน
สามารถพิจารณาปล่อยตัวได้นะคะ

ไปฟังเสียงพลตำรวจเอกศีวราค่ะ
เกรงกลัวอิทธิพลท้องถิ่นนะฮะ ครับ แล้วเรื่องของการให้ประกันตัว สิบแปด ผู้ต้องหา ก็เดี๋ยวโอนสำนวนมากองปราบก่อนฮะเดี๋ยวให้กองปราบเขาดำเนินการต่อ
ถ้าไม่มีหมายมามาพบเลยไม่มีหมายก็ปล่อยชั่วคราวหรือไม่ก็ตัวไปฝากขัง

ผมไม่มีประเด็นนะครับเพราะว่าเมื่อเมื่อวานดูเองก็
พยานหลักฐานชัดเจนว่าใครเป็นผู้ลงมือกระทำ
ขณะที่นายสงการอัจฉริยทรัพย์ทนายความนะคะ
ซึ่งเป็นประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็เดินทางมามอบหลักฐานเพิ่มเติมให้กับพนักงานสอบสวนนะคะ
เป็นคลิปเสียงบันทึกการสนทนาระหว่างกลุ่มผู้ต้องหา
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วความยาวของคลิปนี้สามสิบนาทีเลยนะคะ
เนื้อหาใจความในคลิปเป็นการพูดคุยแล้วก็จับใจความได้ว่าไม่น่าทำรุนแรงแบบนี้เลย
แต่ว่าหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหาซึ่งเชื่อว่าเป็นผู้ก่อเหตุบอกว่า
จะให้ทำยังไงทำลงไปแล้วนะคะ
นอกจากนี้ตำรวจค่ะได้สอบปากคำหนึ่งในผู้ต้องหาซึ่งเป็นลูกนายตำรวจ
สำหรับกรณีนี้ญาติของผู้เสียชีวิตก็คือคุณแม่แล้วก็คุณป้าของน้องปอนี่เป็นห่วง
บอกว่าดูนามสกุลของแต่ละคนแล้วเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีก็เป็นห่วงเรื่องนี้
เมื่อวานนี้ตำรวจสอบปากคำนะคะหนึ่งในผู้ต้องหาซึ่งเป็นลูกในตำรวจนี้นะคะ
แม้ว่าเบื้องต้นเจ้าตัวยังให้การภาคเศษแต่ว่าพยานที่เห็นเหตุการณ์ยืนยันว่าผู้ต้องหาคนดังกล่าวร่วมกันก่อเหตุ
เนื่องจากขณะที่ก่อเหตุ ในขณะนั้นไฟในห้องเนี่ยเปิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วสว่างแบบนี้เห็นหน้าค่อนข้างชัดเจนนะคะ ไปฟังเสียงของทนายสงกรานต์ค่ะ
เป็นคลิประหว่างตัวของคนร้ายคุยกันเองนะครับเปิดต้องบอกว่าหนึ่งในกลุ่มคนร้ายเนี่ยอัดเสียงไว้เอง จะบ่งบอกเลยว่าใครเป็นผู้ลงมือกระทำอะไรบ้าง
ครบถ้วนครับ ความยาวประมาณ สามสิบหก นาที
ส่งมอบกับท่านรองศรีวรารังสิพราหมณ์กุลเมื่อวานนี้นะครับ
และยังมีตัวละครอีกหลายส่วนเลยนะครับที่เกี่ยวข้อง
นอกจากนี้นะคะทนายสงการบอกว่า
คดีนี้อาจจะมีผู้เกี่ยวข้องมากกว่า ยี่สิบ คน
ตอนนี้ตั้งไว้ที่ สิบแปด คน ทนายสงกรานต์บอกว่า
มีมากกว่า ยี่สิบ คนแน่นอนนะคะและพยานหลักฐานทั้งหมดสามารถ
เอาผิดกลุ่มผู้ต้องหาในความผิดฐาน
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนอันนี้โทษสูงทีเดียวนะคะ

ญาติผู้ตายก็จะเคลื่อนศพมาที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อที่จะชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งค่ะ